รวมถึงคนที่กำลังเดินหางาน
จะสมัครงานนี่โอ้โหต้องออกมาผจญสภาพอากาศหนาว

เพจเพื่อนชาวชัยภูมิ อืม
เขารวมตัวกันแจกข้าวกล่องฟรี

ก็เป็นกิจกรรมสังคมที่น่าสนใจ

เพจเพื่อนคนชัยภูมินี่
เขาแจกข้าวกล่องฟรีนะเอาใจคนกำลังหางาน
ขณะที่เจ้าตัวโพสต์

ในกรุงเทพร้อนหิวข้าวหิวน้ำ

ก็เอาใจช่วยนะครับคนที่กำลังหางาน

เป็นเรื่องราวดีที่ถูกแชร์ผ่านเฟซบุ๊กนะฮะ
ใช้ชื่อว่าคุณวิเชียนมาริวัล

เอาเข้ากล่องออกมาแจกจ่ายให้เพื่อนที่อยู่
ริวแถวบริเวณนิคมอุตสาหกรรมปลวกแดง

บอกว่าข้าวกล่องฟรีสำหรับคนหางาน

ซึ่งหลังจากที่โพสต์ภาพนี้ไปแล้ว

บางส่วนก็บอกว่าขอบคุณในความดีมีน้ำใจ

เวลาตกงานไม่มีงานไม่มีตังค์

เต็ม เอ่อ หรือว่าเติมน้ำมันนะคะ

ไม่กล้าแม้แต่จะซื้อน้ำกิน

ตอนนี้อาจจะไม่ร้อนมากเท่าไหร่อาจจะหนาวนะคะ
ท้อก็ท้อกลับก็กลับไม่ได้

ผมบอกเลยว่าสิ่งที่คุณทำนั้น

ขณะที่บางส่วนบอกว่าถ้าหากทางกลุ่ม

ก็แจ้งด้วยนะ เพราะอยากจะเข้าไป
ร่วมส่งต่อกิจกรรมดีๆแบบนี้บ้าง